เออเรียกกู้ภัยแล้วไปเองไปรักษาเองแล้วกัน

แล้วก็ขับรถไปครับคุณผู้ชมช่วยกันตามหาหน่อย
นี่คือแยกโรงเรียนวัดรังศรีสุธาวาส
หรือว่าวัดไร่กล้วยนั่นน่ะคันนี้แหละคันนี้แหละ

ปาเจโลสีดำเลี้ยวมาปั๊บชนเด็ก๑๒

ให้พาไปโรงพยาบาลก็แล้วกันแล้วก็ขับรถออกไป

ฟกช้ำนะมีอาการบวม

ชาวเน็ตช่วยกันแชร์แชร์
แชร์ในเพจแจ้งข่าวศรีราชานะครับ
เพื่อติดตามเจ้าของรถปาเจโลให้กลับมารับผิดชอบ

ทีมข่าวไปที่บ้านของน้องไปเจอนางอำนวยกอเซม

โอ้ป้าบอกใจไม่ค่อยดีตั้งแต่โรงเรียนโทรมาแจ้งแล้ว
บอกน้องโดนรถชนรีบไปเลยรีบไปที่เกิดเหตุ
ไปถึงปั๊บนะใครใครชนหลานฉันใครชนหลานฉันอยู่ไหนอยู่ไหน
นะชาวบ้านบอกไปแล้วไปแล้วคู่กรณีลงมาดูแป๊บเดียว
แล้วไปแล้วนะโอ้โหป้าบอกว่า พาไปหาหมอก็ไม่พา
จะรอเจอฉันหน่อยก็ไม่ได้นะจะเดินคดีให้ถึงที่สุดครับ
ขณะที่น้องที่ได้รับบาดเจ็บนะครับบอกว่าตอนวิ่งข้ามถนน
ผมก็ยอมรับว่าผมไม่ทันมองไม่ทันสังเกตแล้วก็รถมาชนผมเนี่ย
มีผู้หญิงลงมาดูผมนะแล้วขับรถออกไปยังไงน้องบอกว่า
กลับมารับผิดชอบผมด้วยครับ